คุณผู้ชมครับส่งไลน์กันมาเยอะแยะจริง
มีอยู่หนึ่งข้อความนะผมชื่นชอบมากเลยอยากให้คุณแม่นิวนาวเนี่ยอ่านข่าวเป็นภาษาอีสาน
ว่าวอีสานได้บ่เป็นภาษาอีสานบ้านเฮ่า
เพราะฉะนั้นข่าวนี้ข่าวต่อไปเดี๋ยวจะให้คุณนิวนาวอ่านเป็นภาษาอีสาน
เออดีไหม เดี๋ยวข่าวต่อไปเนี่ยเราไปจังหวัดอะไรกันคะ
ไปฉะเชิงเศร้า พูดภาษาอีสาน แต่ว่าอ่านเป็น
มันก็จะข้ามภาคนิดนึงแต่ว่ากะล่องเบิง
ลองเบิง ลองเบิงไปจับปูจับปูนาค่าเกกันไป

ต้องให้คุณชนะแปล อ๋อได้ลองดูลองดูทีละประโยค
สิพาไปจับปู จะพาไปจับปู
จับปูอยู่ที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ปูอยู่ที่บางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แต่ว่ามันคือสิตกอกตกใจแท้
มันก็เป็นอะไรที่แท้มันอะไรนะ
คุณไม่ได้คุณไม่ได้เดี๋ยวดิฉันเองคุณนิวนาว
มันเป็นแต่ตกอกตกใจแห้ง มันก็ตกอกตกใจมาก
เพราะว่าไปพ้อสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันมากับปูนำ
เพราะว่า เราก็ไปเจอกับสิ่งหนึ่งที่มันมากับปู

ให้แปลสิให้พูดอีสานตามเขาทำไม
อ้าวตะกี้แปล เอ้า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณนิวนาวพอโผล่พลวดขึ้นมาเนี่ยนี่ปูเหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิคะคุณต้องดูดีๆว่ารอบที่ชาวบ้านเขาทิ้งเอาไว้ในน้ำเนี่ย
เขาลากขึ้นมานอกจากตัวปูแล้วนี่นะคะมันยังเจอเจ้านี่ด้วยค่ะ

พี่เหลือมของเรา พี่เหลือมที่สร้อยมาลา โอ้ยพี่เหลือม

สร้อยมาลาก็มาด้วยเนี่ยค่ะพี่งูเหลือมตัวใหญ่เนี่ยค่ะ

คนเจอน่าจะกระเจิดกระเจิงสุดอะค่ะ
ใครจะไปคิดว่าจะไปเจองูในรอบนี้ได้เนี่ยนะคะ
คืองูตัวนี้คุณผู้ชมมันขนาดใหญ่ถึงสี่เมตรอะค่ะ
แต่มันก็ยังดีคุณชนะที่มันอยู่ในรอบค่ะ
มันแบบว่าอยู่ในพื้นที่จำกัดแล้ว

เจ้าหน้าที่ก็เลยสามารถจับออกมาได้โดยง่ายแต่
กลัวน่าตกใจอยู่เหมือนกันนะ ค่อยๆบรรจงพาใส่กระสอบแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วก็บอกว่าคนละทางนะจ๊ะ อย่าได้มาอีกเลยนะครับ ครับ
โอ้โหตัวใหญ่ทีเดียวล่ะไม่รู้ทานอะไรมาหรือยัง
จับไปแบบนี้ก็เดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอีกที่หนึ่งแล้วกัน
เดี๋ยวให้คุณนิวนาวสรุปข่าวนี้เป็นภาษาอีสาน

เป็นแต่ตกอกตกใจจับปูอยู่ดี
แต่ได้งูเหลือมมานำมันจะเป็นแต่จังใด

กำลังรออยู่เอ๊ะน้องใบตองจะแปลให้เราไหม

เอาเป็นว่าคือจะไปจับปู
แต่ได้งูมาด้วยแหมมันก็ตกออกตกใจใช่ไหมคะ

งบเรื่องราวลงไปได้เพราะว่าทุกคนก็ปลอดภัยดีนะงูก็กลับคืนสู่ธรรมชาติกันไป
ก็ว่ากันเจอตกใจหมดเลย
ตกใจสิแหมใครจะไปรู้ว่ามันจะมีงูมานะ